ยุของครอบครัวสุขพิมายเนี่ย
ช่วงนี้มันดูสงบเหมือนสงบลงไปชั่วคราวอะคุณ

ถูกต้องรวมไปถึงพี่เสกเนี่ยก็ดูแจ่มใสขึ้นนะคะ
ตารางทัวร์นี่ก็แน่นเลยแต่ก็ยังเจียดเวลามาจัดงานฟุตบอลการกุศล
แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าพี่เสกเนี่ยยังมีอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าอยู่
ก็คือยังคงต้องมีการรักษาตัวอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ซึ่งพี่เสกบอกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
แล้วก็อยากฝากส่งกำลังใจให้ถึงคนที่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าแบบนี้

รวมถึงคนรอบข้างเองก็ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะ
ดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ โล่งขึ้นสบายขึ้น
คือเหมือนตอนนี้สบายใจมากขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ

แต่ว่าก็ยังความเป็นโรคมีโรคซึมเศร้าอยู่บ้านเดียวกัน
สลับก็ดีค่ะดี มีเพื่อน
อยากฝากไปถึงคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
เพราะว่ามีโรคนี้อันตรายมากนะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนต่อสู้ต่อไปนะอย่าท้อแท้กับความเป็นโลกนี้
เพราะว่าเห็นคนเป็นแล้วมีการฆ่าตัวตรงฆ่าตัวตายกันเนี่ย

กินยาครับสองคนก็จะคอยบ่น
ปียงนี้ช่วยได้เยอะไหมคะ ช่วยได้
ลูกนี่คือช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะ ช่วยได้ครับ
เอาล่ะมาดูเรื่องของเจ้าของวันเกิดอย่างแซนวิชปภาดากันบ้างนะคะ
ก็สวยใสปิ๊งรับวัยยี่สิบแปดปีพอดีเพราะว่าเพิ่งจะผ่าน
มีดหมอทำศัลยกรรมอัพหน้ามาใหม่แบบสดร้อนเลยจ้า
กระซิบบอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยว่า
ของขวัญวันเกิดจากพี่เสกเป็นเงินสดแบบเป็นปึกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อิจฉา เออตอนนี้นอกจากจะพาลูกชายน้องลีอองเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆด้วย
ก็คือจะช่วยให้พี่เสกดีขึ้นก็ยังทำธุรกิจร่วมกับแม่ใหญ่
อย่างพี่การวิพากรด้วยจ้า
ธุรกิจใช่กำลังจะตอนนี้ไปได้ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อยู่ที่ในช่วงลอง test test test ตัวผลิตภัณฑ์
พี่การเขาก็มีการเปิดตัวเดี๋ยวก็แพลนไว้
ไหนก็เจอกันครบทั้งบ้านแล้ว
ขอถามลูกชายสุดหล่อน้องเสือกันบ้างนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างหลังคุณพ่อคุณแม่กลับมาคืนดีกัน
รวมไปถึงคิวงานคุณพ่อที่แน่นเอียดเลย
แล้วก็เตรียมที่จะมีทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปยาวครึ่งเดือนอีกด้วย
แม่บอกว่าคืนดีแล้วเราดีใจไหมคะ
ดีดีใจครับก็เขาโพสต์ไล่ข่าวดีผมก็ดีใจหมดนะครับ
แล้วก็คือตอนนี้มาอยู่บ้านเดียวกันเรียบร้อย ใช่
ใช่ครับ บางวันเขาก็ไปนอนที่บ้านบ้านนาธวันบ้านเก่าครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะสถานการณ์พ่อกับแม่ อ๋อเขาก็ดีกันเยอะ